นี้ดิฉันก็มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกให้กับหอย หอย
ใช่ บอกหอยว่าอร่อยจัง บอกอะไร
เฮ้ยคุณไปทานมาสิท่า
ใช่ก็บอกแล้วว่าไปสุราธานีมาสุรธานีเป็นเมืองหอยใหญ่ถูกไหม
ก็เลยพาคุณผู้ชมไปท้าพิสูจน์ดูว่าหอยที่สุราธานีเนี่ยมันใหญ่มันสดมันอร่อยขนาดไหน
อยากรู้ใช่ไหมตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองร้อยเกาะ

หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เขาว่ากันว่าหอยใหญ่ใหญ่จริงหรือเปล่าอร่อยจริงไหม

ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านป้ายาหอยสดค่ะ
หอยที่นี่เนี่ยสดสดอร่อยอร่อย
แต่ว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูหน่อยค่ะว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
ร้านป้ายาหอยสดเป็นร้านของคุณปรียาหนูปราบหรือป้ายา
เป็นร้านขายหอยสดที่ขายมานานกว่า สิบแปด ปีแล้ว
สังเกตได้ง่ายที่หน้าร้านจะมีกระบะหอยไซส์ใหญ่
เรียงรายเป็นกองเท่าภูเขาให้ลูกค้าได้เลือกทานกันเลยค่ะ
แน่นอนว่าจุดเด่นของร้านป้ายาจะเป็นอะไรไปไม่ได้

ที่ทั้งสดสะอาดและน้ำจิ้มรสเด็ดฝีมือของป้ายาค่ะ
ป้ายาจ๋าหอยเราเนี่ยคือหอยอะไรที่ว่าสดเนี่ย
หอยขึ้นชื่อของสุราษฎร์ก็คือหอยนางรมค่ะ
หอยนางรม อืมเลยได้ชื่อกำควันว่าสุราษฎร์เมืองหอยใหญ่
ความอร่อยของหอยนังรมมันอยู่ที่ไหนคะ
หนึ่งความสดต้องมาอันดับหนึ่งความสดเลย
เขาบอกว่าถ้ามาร้านป้ายากินไม่อร่อยแล้วไม่ต้องไปร้านไหนแล้ว
แปลว่าร้านเราอร่อยสุดในสุราช

ป้ายาวิธีการแกะหอยนางรมเนี่ยมันแกะยังไง
เห็นป้ายาบอกว่าหอยนางรมมาชอบความรุนแรง เนี่ยนี่ด้านด้านหน้าของฝาหอยนะคะ นี่ด้านล่างของฝาหอย แล้วก็เราต้องหัน ค่ะ อืม
ใช้มีดตัดเอ็นหอยเนี่ยแค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ
วันหนึ่งขายหอยนังรมขายได้กี่ตัวเยอะสุดเลย
วันหนึ่งบางวันปันตัวถึงบางวันก็กว่า
ขั้นต่ำสุดและอย่างขายเงียบๆแล้วห้าร้อยตัวขึ้นค่ะ

ป้ายาบอกขายเงียบนี่ห้าร้อยตัวนั้นตกใจเลยมาขายหอยดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะป้ายาใบตองหิวแล้ว
ขอจัดแบบห้อยใหญ่จานใหญ่ให้หน่อย

นี่ค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะ
หอยนังรมตัวเป้งใหญ่

วิธีการกินเขาบอกว่าคนสุราชเนี่ยคนใต้จริงเนี่ย
เขาจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมแบบคนกรุงเทพเขากินกันบ้าง
ก็จะต้องเติมน้ำพริกเผาเข้าไปปรุงรสกันเข้าไป

คุณผู้ชมไม่ว่าจะกินแบบสุราชก็อร่อย

หอยร้านป้ายาหอยสดเนี่ย
สดมาก หวานมาก
กินคู่กับกระถิ่นค่ะรับรอง

ไม่ได้หวานแต่หอยนะคะหวานทั้งกระถิ่นทั้งหอยเลยค่ะ
นอกจากหอยนังรมที่เป็นพระเอกของร้านแล้ว
ร้านป้ายาหอยสดก็ยังมีหอยแมลงผู้
และหอยแครงที่ตัวใหญ่ไม่แพ้หอยนังรม
มาเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เลือกรับประทาน
โดยสามารถบอกป้ายาได้เลยว่า
จะลวกหรือจะกลับบ้านแบบสด
ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าค่ะ
อย่าลืมนะคะมาสุราชพลาดไม่ได้
ต้องมากินหอยใหญ่ที่ร้านป้ายาหอยสดค่ะ
รับรองว่าถูกอกถูกใจสดหวานอร่อยแน่นอน
ร้านป้ายาหอยสดนะคะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า

เดี๋ยวใบตองไปกินต่อก่อนนะเหลืออีกตั้งสี่ตัวแน่